เอ๊ะไงเห็นฉันแล้ว
ต้องตามกัดฟัดกันดูน้ำ
ไม่เคยยอมปล่อย จะโดนไม่ใช่น้อย

เป็นเจ้าเวรหรือนายกรรมเฮ้ยไม่

ไหม ไปนะไปให้ไกลๆ อย่าใกล้ อย่าใกล้ ไปนะไปให้ไกลๆหมั่นไส้หมั่นไส้เห็นหน้าแล้วอารมณ์เสีย ต้องเคลียร์ทุกวัน ไม่ชอบ

นจะเอาอย่างนี้จะเอา

จะได้อย่างนั้นได้อย่างนั้นอย่างนั้นไม่ชอบอย่างฉันจะได้อย่างฉันอย่างฉันอย่างฉันจะเอาอย่างนี้จะเอาอย่างนั้นดูแล้วคงไม่รอดเพราะเราคู่กัน

ล้ำต้องลอง ทร

รั่มเรื่องผิวต้องไทร
ลาจีน่าใหม่ไฮ

วิต ด้วยโรคจากพิ

ไปเลยมึงไปเก็บข้าวเก็บของออกจาก
บ้านกูไปเลย ไป กูไม่อยากเห็นหน้ามึงแล้ว มึงทำให้ไอ้สิงห์ถูกไล่ออกจากบ้าน อย่าอยู่เลย ต้องครับ เดี๋ยวเดี๋ยว ลูกพี่ลูกพี่ลูกพี่ ไข่

มาสิ ฮะ ลุงตุ๊กเนี่ยนะพูดแบบ
นั้น พ่อพูดว่า

อ้าง เอ็งลองคิดดูสิ

ตัวเองถือศีล รู้ถึงไหน
อายถึงนั่น ลุงตุ๊กเขายัง

ปล่อยปล่อยโอ้ย แคะขี้หูบ้าง

กระเดียด โอ้ยปอยอะต้อมเจ็บ

ฮะ ปอยเนี่ยนะ

ไปเห็นพร้อมไอ้หัวหน้าดอนนะนะ เออ

ปอย ไอ้สิงห์อะ

พยาเกินขนาด พ่อต้อม

แล้วอะมันจะไปอยู่ที่ไหนได้
หัวหน้า กล้าล่ะ ไปโรงเรียนแล้วเหรอครับ ไปเว้ยไอ้
เบิ้มกลับ เดี๋ยว ก่อนกลับ
ต้องทำไงก่อน ฉันขอโทษ

หัวหน้า ผมก็ต้อง

มือไปโดนหน้าคุณต้อม

ปอย ต้อมกลับก่อนนะ เออจะ

รักเขาก็เจ็บ
พ่อก็นึกว่าเครียดเรื่องอะไร ที่แท้ก็เรื่องไอ้สิงห์นั่นเอง
เครียดดิพ่อ ถ้าหนูรู้แบบนั้นน่ะหนูคงไม่บอกพ่อหรอก เห็นไอ้ต้อมมันฟาดงวงฟาดงาแบบนั้นแล้ว หนูไม่สบายใจเลย

พ่อจะมีหน้าดูแลชาวบ้านคนอื่นเขาได้ยังไง
แต่พ่อจะไม่ผิดใจกับลุงตุ๊กแน่นะจ๊ะ

เพราะว่าบรรพบุรุษของลูกเนี่ย ยึดถือหลักความถูกต้องเป็นสิ่งสำคัญ
อะไรที่ถูกเราก็ว่าไปตามถูก ส่วนอะไรที่ผิดเราก็ว่าไปตามผิด
พ่อเชื่อนะ ว่าไอ้ผู้ใหญ่น่ะ มันคงเข้าใจพ่อ ที่พ่อทำแบบนี้
แล้วอีกอย่างนะ ที่ปอยถามพ่อว่าพ่อจะผิดใจกับไอ้ผู้ใหญ่ตุ๊กไหม
พ่อก็เชื่ออย่างหนึ่งว่า มันคงจะมีแนวทางเดียวกับพ่อนั่นแหละ
ไอการที่เราจะมาทำหน้าที่อยู่ตรงนี้นะลูกนะ เราเองเนี่ยต้องมีการเสียสละความสุขส่วนตัวไว้บ้าง
เพื่อจะให้ชุมชนของเรานั้น ได้เข้มแข็ง และก็ปลอดภัยจากอบายมุข
จ้ะ ได้ยินแบบนี้แล้วหนูค่อยสบายใจหน่อย

พี่ปอย ยังคุยเรื่องไอ้สิงห์กับพ่อกำนันไม่เสร็จหรอพี่
เรื่องสิงห์อะเคลียร์แล้ว

ฉันฝันมาตลอดเลยนะว่า อยากทำงานหาเงินให้ได้เยอะๆ พ่อกับแม่จะได้ภูมิใจ
ว่าถึงฉันจะเป็นผู้หญิง แต่ฉันก็ทำงานได้เก่งแบบพี่ถัง
แต่ตอนนี้ทุกอย่างมันก็ดูเละเทะไปหมดเลยว่ะเอก

แถมยังต้อง กลับมาเกาะพ่อแม่กินอีก
เอาน่าพี่ เดี๋ยวทุกอย่างก็ดีขึ้นเองอะ

จนถึงทุกวันนี้ พ่อก็ยังหยุดคิดถึงพี่ถังไม่ได้เลย

ยังอยู่ ก็คงได้ลงสมัครเป็นผู้ใหญ่บ้าน

พ่อก็คงไปคุยโม้สามบ้านแปดบ้านด้วยความภูมิใจ

ย่างหนอ ซ้าย

โอ้โห ก็ตกใจจะสิ

เรื่องไอ้สิงห์น่ะ เกิดลูกปอยบอกว่าไอ้ต้อมมันยังทำใจไม่ได้ฉันก็เลยเป็นห่วง
กลัวผู้ใหญ่น่ะจะเป็นไปกับเขาด้วยอีกคนไง
เรื่องเจ้าต้อมอะ กำนันไม่ต้องเป็นห่วงหรอก
สักวันมันก็คิดได้เอง ว่าเราทำแบบนี้ทำไมกับเจ้าสิงห์
และตอนเนี้ยผู้ใหญ่เป็นยังไงบ้างล่ะ
ก็รู้สึกเสียใจอยู่นะ รู้ว่าเจ้าสิงห์อะ
คือเหตุแห่งทุกข์ ฉันก็เลยหาอะไรทำเรื่อยเปื่อย

ผู้ใหญ่ ฉันรู้วิธีดับทุกข์
มาเดินเข้าไปนะ อย่าเกรงสิ

เกรงแต่กลัวศีลแตก
เฮ้ยไม่แตกหรอกวันเนี้ยฉันรับปากนี่
จะรับปากเลยว่าไม่ยื่นแก้วเหล้าให้แน่นอน

โอ้โห บึมบัมบึมบัม
นี่น่ะเหรอ หนทางดับทุกข์ของกำนันน่ะ
ก็ใช่นะสิ นี่เดี๋ยวผู้ใหญ่นั้นรอเจอน้องแอน
น้องเชอรี่ น้องกิฟ รับรองว่าเป็นหนทางดับทุกข์ได้อย่างแน่นอน
จะกลับบ้าน สวัสดีค่ะกำนันถึ ก อะ สวัสดี
หายหน้าหายตาไปไหนซะนานคะเนี่ย แล้วนี่ใครกันล่ะคะ อ๋อ
เพื่อนฉันเองผู้ใหญ่ตุ๊กหมาดำอะไม่ค่อยเห็นเขาหรอก

มะ หมาดำอีกแล้ว

เนี่ยกำนันไม่ได้มาตั้งนาน
ที่ร้านมีเด็กใหม่เยอะเลยนะคะ
เผ็ดแสบซีดเลยค่ะ

ก็ไม่เคยเรียกมานั่งเลยสักคน

เพราะฉันจะมาผ่อนคลายมาฟังเพลงแค่นั้นเอง

สนุนโดยน้ำปลาร้าต้มสุกตราแม่บุญล้ำ อร่อยล้ำต้องลอง ทรอยลาจิน่า

เรื่องผิวต้องไทรลาจีน่าใหม่

ให้คุณใช้ชีวิตได้มากกว่า

ฝนจะทำให้พี่มีความสุขที่สุดเลยจ้ะ น้องน้ำฝนอย่า อย่าอย่าอ้า ไม่ชอบอะไรจะ
นั้น ไม่ชอบอย่างฉันจะได้อย่างฉัน อย่างฉันอย่างฉัน สนับสนุนโดย ซุปน้ำฟ้า
ไทย อร่อยใส ๆ ไขไม่มี
รู้ใจ save ค่าประกันภัยของคุณสูงสุด

อ้าวหัวหน้า ผมมาหากำนันนะครับ มีเรื่องอยากจะมาปรึกษา
พ่อไม่อยู่อะ น่าจะไปคุยกับลุงตุ๊ก อ๋อ ถ้าอย่างนั้น เดี๋ยวผมกลับมาใหม่ก็ได้ครับ
เข้าไปรอในบ้านก่อนไหมล่ะ เดี๋ยวพ่อก็กลับมาแล้วแหละ
ไม่ชอบอะไรจะได้อย่างนั้น อย่างนั้นอย่างนั้น ไม่ชอบไอ้คนอย่างฉัน จะได้อย่างฉัน อย่างฉันอย่างฉัน
จะเอาอย่างนี้จะเอาอย่างนั้นดูแล้วคงไม่รอดเพราะเราคู่กัน
พี่จ๋าร้องเพลงเยอะเชียร์ คอแห้งไหมจ๊ะอีกสักแก้วเนาะ อืมหมดแก้วนะจ๊ะ เอออีกแล้วเหรออืม

เฮ้ยไอ้ทุกลุกขึ้นมาร้องเพลงสิสนุกจังเลยเร็ว
เมื่อวานศีลข้อสี่เพิ่งแตก ศีลข้อห้านี่ห้ามแตกเด็ดขาด
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ฮั่นแน่ ไอ้ลูกคนนี้ ห่างพ่อไม่ได้เลย เออ

หัวหน้า

ยังหรอก ฉันแค่จะมาจัดหมอนให้อะ อ๋อ

ผม ผมว่าผมกลับผมกลับก่อนดีกว่านะครับ
มันนี่ก็ดึกแล้วด้วย
ไว้ผมจะมาหากำนันวันหลังนะครับ
แน่ใจเหรอ จริงๆวันนี้นอนรอก็ได้นะ
ยังไงฉันก็ต้องรอเปิดประตูให้พ่อกับแม่อยู่แล้วอะ
ผมว่ามันมันไม่ดีหรอกครับ

แล้วถ้าเกิดว่าใครมาเห็นว่า ผมอยู่กับคุณปอยสองคนน่ะ
เขาจะเอาเราไปพูดเสียหายๆนะครับ

ผมผมลืมแฟ้มเหรอครับ
ผม ไปไปจริงๆแล้วครับ ค่ะ อืม ฝันดีนะครับ
ฝันดีค่ะ เขาคิดอะไร
ของเขาวะเนี่ย ฉันไม่ชอบอย่างนั้น ฉันไม่ชอบอย่างนั้น แต่ฉันน่ะชอบอย่างนี้ ชอบอย่างนี้ ชอบอย่าง
อย่างนี้แล้วฉันจะเอาอย่างนี้แล้วก็จะเอาอย่างนั้น ตุ๊กลุกขึ้นมาเต้นสิเว้ยเฮ้ยกำลังมันเลยเว้ย
สุราเป็นระยะปะทะโซดา อยากลินก็ลินมา
รินใส่กระมังก็ได้นี่สาธุ ชนแก้วเพื่อน อ้าว
อะไรวะเฮ้ยลุก ตื่นเพื่อนตื่นเลยโอ้ย

เดี๋ยวพี่ถึกเข้าน้ำแป๊บนึง
พาน้องไปร้องไห้แป๊บนึง
อย่าไปนานนะจ๊ะสายฝนคิดถึง

จ้า น้องสายฝนเฮ้ยมันมัน
รักอะไรมันเดินไม่ออกแล้ว แม่

เฮ้ย ไม่กินที่ปาก
แต่ทำไมมันเมาที่ขาวะ
เฮ้ย

พี่ถึกจ๋าชายหญิงอยู่ในห้องด้วยกันส
องต่อสองแบบเนี้ยพี่ถึกว่าเขาทำ
อะไรกันล่ะจ๊ะ พี่ถึกไม่รู้
คิดถึงแล้ว แหม พี่ถึกก็ตอน

ต่อสองเนี่ย เมียพี่ถึกทำอะไร
พี่ถึกละจ้ะ ไม่มาส์กหน้าก็ทา
ครีมมาจ้ะ งั้นเมียพี่เนี่ยเป็น
มียที่แย่มากเลยนะคะ ไม่ปฏิบั
ผวนเลย เอางี้ละกัน
เดี๋ยวสายฝนคนเนี้ย
จะทำให้รู้ว่าความสุข
ที่เมียมอบให้ผัวเนี่ย
มันเป็นยังไง มัน
โอ้ย น้องสาย

ที่สุดเลยจ้ะ น้องไต้ฝุ่นอย่า

Ôi, ôi, nó phải nhà.
โอ้ยกางเกงอย่า

ของ

ทำไมอยู่ๆรูปถึงตกลงมาได้อะ

สนับสนุนโดย ซุปน้ำฟ้าไทย
อร่อยใสๆไขไม่มี

รู้ใจ save ค่าประกันภัยของคุณ

หัวหน้าดอน ต้องหย่อน เอ้ย
ต้อมทำไปอะเพราะต้อมหึงปอยนะ เอาอะไรมาหึงฉันกับแกไม่ได

เจอร์สี่อะเซโรราเชอรี่สกัดเข้มข้นผสานผักและผลไม้สกัดใหม่ลักซ์กูต้ากลิ่น mixed berry

พร้อมไฮยาลูรอนให้ผิวดูเนียนใส glow สวย ที่
เรามาสนุกกันเถอะจ้ะพี่ น้องสายฝนจ๋า

แบบนี้เลยจ๊ะพี่มาเลยจ้ะ

สติจงมา สติจงมา

พี่เธอจะไปไหนอะพี่ ยังไม่ได้สนุกกันเลยพี่
แหม ฉีดน้ำหอมซะฉุนเชีย

เมื่อคืนเนี่ยคุยกับผู้ใหญ่เพลินไปนิดนึง

ฮะ จริงด้วย

กลับดึก หนูก็อุตส่าห์รอ แถมรูปครอบครัวยังตกลงมาแตกอีก
ใจหนูนี่ตกไปที่ตะตุ่มเลยคิดดีไม่ได้เลยพ่อ
หรือว่า ที่คาราโอเกะเมื่อคืนมันมีอะไร
ถึงได้ลืมลูกลืมเมีย ลืมเพื่อนฝูงแบบนั้น โอ้โห ลูกบอ
จะไปมีอะไรล่ะลูก พ่อเนี่ยก็รักแม่หนูอะ
คนเดียวเท่านั้นแหละ ก่อนนอนนี่ก็สวดคาถาบูชาเมียทุกวัน
พ่อไม่ทำอะไรที่ผิดศีลธรรมหรอก หนูยังไม่ทันได้ว่าอะไรเลย
พ่อร้อนตัวปะเนี่ย โอ้โหร้อนตัวอะไรกันนะลูก
เออเดี๋ยวพ่อว่าพ่อไปทำงานดีกว่านะ อีกอย่างจะแวะไปดูผู้ใหญ่หน่อยว่าเป็
ไงบ้าง พอไปแล้วลูก อะไรของเขาอะ
อ้าวหัวหน้า พ่อเพิ่งออกไปตะกี้นี่เองคลาดกันอีกแล้วอะ
เจอกันแล้วครับ คุยกันเรียบร้อย กำนันให้ผมมาชวนคุณปอยไปช่วยงานนะครับ
ฉันเนี่ยนะ ช่วยทำงาน งานอะไรอะ อืม อะ นี่ครับ

แน่ใจนะหัวหน้าว่ามันจะได้ผลน่ะ ป้าว่าฉีดยาให้มันตายไปเลยไม่ดีกว่าเหรอ
มันก็ดีกว่าในแง่ของการกำจัดศัตรูพืชนะครับป้าแต่ในแง่ของสุขภาพเนี่ยมันแย่มากเลยนะครับ
ฉันเห็นด้วยกับหัวหน้าดอนนะจ๊ะป้าน้อย ตัวอย่างเจ้ากล้าก็มีให้เห็นแล้วนี่

ก็ได้ ลองก็ลอง ป้าน่ะเชื่อใจหัวหน้ากับหนูปอยนะ

นี่นึกคึกอะไรขึ้นมาเนี่ยพ่อทำไมอยู่ๆถึงไปเมากับพ่อกำนันถึกแบบนั้นน่ะ

ท่องศีลห้าอยู่ดี ภาพมันก็ตัดแวบเลยอะ
โอ้ย ไม่ไหวว่ะ โอ้ย ขอขอพิงหน่อยนะ

ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่เป็นยังไงบ้างแล้วเนี่ย
อืมก็เมาค้างอะสิ ถามได้
แล้วกำนันน่ะเป็นไงบ้างอะ ท่านก็

ไม่งั้นพ่อกำนันคงไม่ทิ้งพ่อต้อมไว้ที่ร้านคาราโอเกะ
จนต้อมมันต้องไปหิ้วปีกพ่อกลับมาหรอก
ลูกพี่ ลูกพี่เกิดเรื่องใหญ่แล้วลูกพี่

จะลุกจะนั่งนี่ก็บอกพ่อหน่อยได้ไหม

ไปเลยเนี่ย ขอโทษจ้ะพ่อ พอดีว่าฉัน
ตื่นเต้นไปหน่อยอะ แล้วนี่ไปตามหาไอ้สิง
ทำไม ก็บอกแล้วไม่ต้องไปตามหามันไง

แกเลย อุ้ยผู้ใหญ่ไหวไหมเนี่ย ถอนไหม ดี

ถอยแล้วจะดีขึ้น อืม มึงว่าไง
นะ ปอยเนี่ยนะเห็นด้วยกับไอ้หัวหน้าดอน
รอะ ใช่จ้ะผมเห็นเต็มสองตา

หัวหน้าดอนนะมันหวานหยดย้อยหวาน

ในสวนมะพร้าวเลยยังได้พี่ เพราะอะไร
ไหมจ๊ะ เพราะเพลีย เพราะอะไรวะ
มันสำลักน้ำตาลตายก่อนไงพี่
ไอ้หัวหน้าดอน
มึงจะยุ่งกับใครกูไม่ว่าแต่นี่มึง
มายุ่งกับปอยสุดที่รัก กู
ยอมไม่ได้ กูไม่ถูกใจ
สิ่งนี้ไว้ เอ้ย ลูกพี่ อ่า เรียบ
ร้อยแล้วหัวหน้า ฮะถึงคราวพระเอก
ของเราแล้ว นี่ อ่า ไปเลยเจ้าแต

ไอ้หัวหน้าดอน มึงต้อง
ไอ้ตั้ม โอ๊ย เออ ลูกพี่
ลูกพี่ลูกพี่ คุณปอย ปอยปอย

อะไรถึงไปต่อยหน้าหัวหน้าเขาแบบนั้นอะ ปอย
ที่ต้อมทำไปอะเพราะต้อมหึงปอยนะ เอา

ไม่ได้เป็นอะไรกันนะเว้ย คราวหน้า

กัน ถ้าทำอีกนะ ฉันเลิกคบแก
จริงๆด้วย ลูกพี่ ไป เฮ้ย เอ้ย ลูกพี่ เว้ย
เป็นไรมากไหมหัวหน้า
เป็นไรมากหรอกครับ
โอ้โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยค่อยค่อยๆครับ

หรอกครับถือว่าฟาดเคราะห์ไป

คิดแล้วมันก็น่าโมโห โอ้โหโอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้

หัวหน้า ขอโทษ โอ้ โอ้ โอ้ ขอบคุณที่ ทำ

เลยนะครับ เดี๋ยวโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อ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

โอ้โห โอ้ ไม่ชอบอะไร จะได้อย่างนั้นได้อย่าง

จะเอาอย่างนี้จะเอา

คู่ฟัดคู่กัน สนับสนุนโดยไซ

เจอร์สี่อะเซโรราเชอรี่สกัดเข้มข้น
ผสานผักและผลไม้สกัดใหม่ลักซ์

ให้ผิวดูเนียนใส glow สวย สามหมื่น รอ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

สมบุกไข่มุกเต็มเม็ด อร่อยฟินเต็มคำ สินเชื่อร้านสะดวก

เมตร เฮ้ย ไงโอ้โห
ตีนกูโอ้โอ้โอ้ย การทรมานตัวเอง

ทุกข์ให้ทั้งกายและใจ ทำทำไม

ตก
ไปวัดมาก็เลยให้พระท่านเนี่ยลงหน้าหน้าทองให้
ก็ปอยอะสิพ่อห้ามฉันไปทำร้ายไอ้หัวหน้าดอนอะ
ทีเมื่อก่อนเห็นดีเห็นงามให้แกล้งได้
เดี๋ยวนี้ทำปกป้องทำเหมือนชอบกันอย่างนั้นแหละ
ไม่แปลกเลยที่หนูปอยจะชอบเขา
ใครเขาจะมาสนใจคนอย่างเอง

สภาพแบบนี้ตื้อเขาก็ไม่เอา

แต่คำถมถุยเนี่ยมีทุกวันเลยนะ
พ่อ โอ้โห พูดถึงนี่
มันรู้สึกระเคืองระคายคอขึ้นมาทันที
อยากจะถมถุยอีกสักรอบเลย

ต้อม เราอยากกินบัวลอยไข่หวาน
ฝีมือลุงตุ๊กอีกจัง

อุ๊
บัวลอยหายไปไหนวะ
บัวลอยมันคงจะลอยไปแล้วละโยม ไม่เป็นไรนะโยมตุ๊ก

ปอยบัวลอยพ่อตุ๊กมาแล้
ว เย้ ดูดิ กินกันเลยไหม
อร่อยมากเลย ขอบใจนะต้อม

น้องตามไม่ทันสิ
เฮ้ยบอย
ปอยเจ็บไหมเป็นไงบ้าง
ข้อเท้าพลิกอะเจ็บ
เพียง เพียง

ขอบใจมากนะต้อม
แค่ได้ยินคำว่าขอบใจมากต้อมจากปากปอยฉันก็ดีใจแล้วพ่อ
เอาเถอะหน้าพ่อ ฉันยังเชื่อว่าสักวันหนึ่งปอยก็ต้องใจอ่อนหันมามองฉันบ้าง

ยอดขาย สามหมื่นหกพันสองร้อยสี่สิบเอ็ด ลบต้นทุน สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยสิบสาม เหลือหนึ่ง
ยอดขายนะมี แต่กำไรแค่เนี้ยเมื่อไหร่จะใช้หนี้หมดวะเนี่ย

สามหมื่นของจริงไม่จกตา รอดเลยน้องปุ้ย
ฉันต้องชนะฉันต้องชนะ
คุณปอยครับ คุณปอย คุณปอย

ก็เห็นอยู่ คิดว่ามาโยนโบลิ่งไง
โอ้โหนี่ซื้อของมาเยอะมากเลยนะครับเนี่ย

อืม ก็ไปสิ
แล้วคุณปอยไปไหนต่อครับ
นี่เป็นหัวหน้าเกษตรหรือเป็นตำรวจเนี่ยถามจัง
ก็กลับไปตำส้มตำที่บ้านไง
ผมอยากชิมฝีมือคุณปอยจัง
ยังไม่ชอบชู
อัลล่ะฝังว่าจะทำอะไรเนี่ย
เลยเหมือนน้วยนะครับ
เลยมิดออกไปได้นะครับ
ทำหน้าแบบนี้คืออะไรไม่อร่อยหรอ?
อืม ผมว่า มันขาดอะไรไปบางอย่างนะ

เนี่ยเห็นไหมไอเอกมันยังอร่อยเลย

เอาไหมฉันชิมเอง จะได้รู้ว่าขาดอะไร
จริงด้วย ขาดอะไรก็ไม่รู้ว่ามันไม่นัวเลยอะ
ทำไมคุณปอยไม่ถามน้าประนอมล่ะครับ

ผมว่าน้าประนอมน่าจะบอกได้นะครับ
พ่อกับแม่ไปถือศีลปิดวาจากับลุงตุ๊กที่ขอนแก่นน่ะ

ถ้าอย่างนั้นเราต้องรีบคิดให้ออกแล้ว

ก็ผมเห็นคุณปอยสมัครนะครับ

ก็เพราะว่า ดูเหมือนคุณปอยไม่อยากให้ใครรู้นี่ครับ
ผมก็เลยไม่อยากจะพูดอะไร

คุณปอยครับ คุณปอยไม่เห็นต้องอายเลยนะครับ
ถ้าคุณปอยชนะแล้วเกิดได้แชมป์ขึ้นมาเนี่ย
ผมว่าคุณพ่อคุณแม่จะเอารางวัลนี้ไปอวดให้คนทั้งบ้านทุ่งได้เห็นเลยครับ
ว่าคุณปอยเป็นเจ้าแม่ครกทองต่อจากน้าประนอม

รางวัลเนี้ยเป็นเกียรติยศและศักดิ์ศรีประจำตระกูลเลยนะครับ

เลยอะ อืม

อ้าว หนูปอย

นี่มาลงแข่งเองเลยเหรอจ๊ะ
ฉันก็นึกว่าแม่ประนอมจะแข่งซะอีก

จะรู้ได้ยังไงคะว่าใครแพ้ใครชนะ

ฝีมือคงจะสู้แม่ไม่ได้อะเนาะ
แสดงว่าตอนที่แม่ได้ที่หนึ่ง

ทั้งแข่งนางงาม แข่งส้มตำ

เดี๋ยวคนเขาจะหาว่ารังแกเด็ก

เรื่องนี้ลูกพี่ต้อมพลาดบ่ได้

พี่ปอยกำลังแข่งตำส้มตำ
และแล้วโอกาสทองก็มาถึงมือพระเอกอย่างเรา

เด็ดซะยิ่งกว่าเด็ดอีกไอ้เบิ้ม
รับรองได้ว่าถ้าใครได้ชิมฝีมือตำส้มตำของปอย

สนุนโดย ใหม่ที่สุดของโยเกิร์ต Richesse ผสมบุกไข่มุกเต็มเม็ด อร่อยฟินเต็มคำ
สินเชื่อร้านสะดวกซักทางเลือกของคนอยากมีธุรกิจ ดอกเบี้ย ศูนย์จุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ นานสูงสุด เจ็ด ปี
ปุ๋ยสูตรเด็ดปีนี้จากปุ๋ยซอยเมท เป๊ะทุกถุง แรงทุกเม็ด
โอ้โห อบฟ้าหรืออบอ้าววะกูว่าเป็น heat stroke ตายกลางทางแท้ๆลูกพี่กู
ไงปอย ไม่เคยเห็นต้อมในลุคหล่อๆแบบนี้ละสิ ข้อสี่เพิ่งแตก
วันนี้ศีลข้อห้านี่ห้ามแตกเด็ดขาด
เมระยะ ดูดิจำไม่ได้นะ
วันนี้ศีลข้อห้าห้ามแตกเด็ดขาด สุราม
จ๋าเรามาสนุกกันเถอะจ้า ไป
ใช่ เป็นเจ้ากรรมหรือนายเวรที่ว่าไม่ชอบมองที่ว่าไม่
ชอบเห็นมันไม่จริงใช่ไหม ไปนะไปให้ไกลๆ อย่าใกล้ อย่าใกล้ ไปนะไปให้ไกลๆหมั่นไส้หมั่นไส้เห็นหน้าแล้วอารมณ์เสีย ต้องเคลียร์ทุกวัน ไม่ชอบอะไรจะได้อย่างนั้นได้อย่างนั้นอย่างนั้นไม่

จะเอาอย่างนี้ จะเอาอย่างนั้น

ไม่ชอบอะไรจะได้อย่างนั้นได้อย่างนั้นอย่างนั้น

จะเอาอย่างนี้จะเอาอย่างนั้น

เพราะเราคู่กัน
โปรดติดตามตอนต่อไป